ต่อกันที่เรื่องที่คุณแม่ต้องเป็นห่วง
คุณแม่ที่ว่านี่คือคุณแม่ของพี่เสกโลโซนั่นเอง
หลายคนทราบอยู่แล้วตอนนี้ว่าอาการ ไบโพล่าของพี่เสกนี่นะคะ
มีอาการเป็นยังไงบ้างทำให้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นไปยังไงบ้าง
แล้วก็แต่ก็ยังมีข่าวดีที่ว่าพี่เสกเขาก็ยอมไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเนาะ
มาถึงคราวนี้ค่ะก็เป็นหน้าที่ของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครราชสีมาและ
คุณยายปลิวที่ว่านี่ก็คือคุณแม่ของพี่เสกโลโซนะคะคุณยาย
อยู่ในบ้านเพียงลำพังเรียกคุณแม่ดีกว่าคุณแม่พี่เสกอยู่ในบ้านเพียงลำพัง

ตัวเองก็ไม่ได้รับการติดต่อจากลูกชายสักเท่าไหร่หรอก
ทราบแต่เพียงว่าคุณเสกยุ่งอยู่กับการทำงานเพลง
แต่พอวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาเอาจริง
ลูกชายก็มีการโทรศัพท์มาอวยพร
ให้เหมือนกันให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
แล้วก็บอกด้วยนะว่ารักแม่แล้วก็คิดถึงแม่ค่ะ
แล้วก็โอนเงินให้ไม่เคยขาดอยู่แล้ว
ล่าสุดก็โอนไปห้าหมื่นบาทคุณแม่ว่าอย่างนี้

พอตัวเองรู้ว่าลูกชายป่วยจนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่นะครับ
บอกเลยคนเป็นแม่ไม่สบายใจค่ะ

ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าไบโพล่าอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
อยากจะเดินทางไปเยี่ยมด้วยแต่ตัวเองก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกัน
ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลตามนัดทุกสัปดาห์
คุณแม่บอกว่าตั้งใจไว้ว่าอีกสองวันเดี๋ยวเดินทางไปเยี่ยมลูกให้ได้เลย

ทุกกำลังใจที่คอยดูแลลูกชายเขาเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ
ความรักของคุณแม่นะคะคนเป็นแม่ยังไงก็คือลูกก็คือลูกอยู่วันยังค่ำนะคะ
แล้วก็ทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอให้พี่เสกหายไวแล้วกัน
เพราะว่าก็คือตำนานล็อกเกอร์อีกคนนึงที่จะไปเยี่ยมใช่ไหม
เพื่อนสนิทอดีตสมาชิกวงโลโซเหมือนกันนะคะ

เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐพี่เทดดี้คือคนซ้ายบอกว่าโล่งใจอยู่เหมือนกัน
พี่เสกยอมไปรักษาอาการป่วยแล้ว
แล้วเดี๋ยวว่าอาทิตย์หน้าจะรวมตัวกันกับเพื่อนไปเยี่ยม
เผื่อว่าอารมณ์ช่วงนั้นพี่เสกอาจจะแบบไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะ

เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้ถือว่ายังดีนะ

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเสกโลโซก็ตามนะคะ